ร้านนี้ถ้าคุณอยู่ที่จังหวัดนี้ที่ผมจะพาไปตะลอน
กินนั่นก็คือฉะเชิงเทรา กินแล้วไม่เศร้า ไม่เศร้าด้วย ร้านนี้อร่อยจริงๆกับร้านก๋วยจั๊บที่โด ไม่เศร้า
ดเด่นและอร่อยแบบยืนหนึ่งในยุทธภพ ยุทธจักรขนาดนั้นเพราะนี่คือก๋วยจั๊บตักหมอ จริงๆ ชื่อร้านก๋วยก๋วยจั๊บตักหมออะติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอด กินอุ้ย ขนาดนั้น เฮ้ยสุดยอด ตลอดกิน

เดินทางมาที่จังหวัดฉะเชิงเซาครับ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารที่ร้านร้านหนึ่ง
พอทานแล้วเนี่ยโอ้โหคุณจะรู้เลยว่า
เฮ้ยนี่มันยอดเยี่ยมอร่อยที่สุดในยุทธจักร
เวอร์เปล่าก็ชื่อร้านเขาบ่งบอกอยู่แล้วว่า
ร้านก๋วยจับตั๊กหมอ

อร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์

คนยุคใหม่ด้วยฟังก์ชันเพิ่มความปลอดภัย

ที่มีเซ็นเซอร์แปดจุดรอบคัน
ช่วยกะระยะให้คุณมั่นใจขณะขับขี่
แม้เส้นทางแคบหรือขณะถอยจอด
ก็หายห่วงได้เลยล่ะครับ
พร้อมแล้วไปกันเลย
เอาละครับและไม่นานจากจุดแวะพักเมื่อสักครู่
ผมก็มาถึงร้านก๋วยจับตังหมอแล้วล่ะครับ

นักชิมทั่วยุทธจักรแวะมาพักกินกันที่
โรงเตรียมแห่งนี้มากมายเลยทีเดียว
เออเซียวเออเอาน้ำชามาหนึ่งจอก

รีบเข้าไปในร้านเพื่อขอคาราเต้
คารวะสิถึงจะถูก

ข้าน้อยขอคารวะครับศิษย์พี่
ก๋วยจับตักหมอมันมีที่มาที่ไปยังไง เลิกเดิมเดิมทีขายอยู่ปากทางศาลเจ้าตัก

คนเขาเรียกติดปากว่าก๋วยจับตักหมอ
เรียกได้ว่าเป็นตั๊กม้อที่ยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพ

หมักเขาไม่ได้ยืนเด่นยืนนานได้ตั้งสามสิบกว่าปีขนาดนี้

แล้วที่สำคัญนั้นไซส์ไทยรัฐหนังสือพิมพ์
เคยลงหนังสือพิมพ์ให้

ก๋วยจั๊บกระเพาะปลาข้าวหมูกรอบ

เฮ้ยเป็นซอสพริกอย่างนั้นเลยอะยัง
กผมว่าไม่ต้องพูดพร่ำนำเพลงก๋วยจั๊บแล้วเนี่ย

เข้าถึงเครื่องจริงๆหมูกรอบอร่อยแล้วใส่มาในก๋วยจั๊บนี่ไม่กินไม่ได้นะ ใครไม่เคยทานปอดหมู
จนจะหมดชามรสชาติอะมันหวานหอมอร่อย
แล้วความหวานเห็นบอกว่าไม่ได้มาจากน้ำตาล
หวานจากย่าหอมกับย่าหวาน
ซึ่งเป็นความหวานแบบธรรมชาติธรรมชาติ

เผื่อใครที่ชอบทานเครื่องใน
นี่นี่เป็นปอบหยิบเหรอ
เครื่องในเนี่ยอร่อยปอดหมูที่นี่ถือว่าอร่อย

กระเพาะแล้วก็ไส้ไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นเหม็นอะ

ไม่เอาเอาสดมามาทำเองมาล้างเอง

เพื่อทำความสะอาดเครื่องในหมู
ให้สะอาดที่สุดเพราะความสะอาดที่สุด

เต้าหู้ก็อร่อยหมูแดงก็หอมยอดเยี่ยม
รสชาติดีจริงสำหรับชามนี้นะครับ
กระเพาะปลานี่ก็ทีเด็ดเหมือนกัน
ใหม่สดสั่งจากเยาวราช
กระเพาะปลาชิ้นบนลมกินแล้ว

หวานตัวน้ำต้มกระดูก

กระเพาะปลาเนี่ยเคี้ยวมันมาก
เป็นกระเพาะปลาอย่างดีที่สั่งตรงมาจาก โอ้โห เยาวราชครับ

ข้าวหมูกรอบเดี๋ยวนะ

เฮีย ข้าวหมูกรอบที่อื่นเขาจะเป็นน้ำหวานๆราด

ทั้งผมไม่มีของผมเป็นจะเป็นน้ำเค็ม

หยอดลงไปกับซอสพริกแบบนี้

คุณสั่งหมูกรอบเปล่ามาสักจาน

ไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรมากมายให้มันลึกซึ้งกว่านี้
เพราะผมเคี้ยวให้คุณผู้ชมได้ยินได้ฟังไปแล้ว

เพราะผมไม่เคยกินข้าวหมูกรอบแบบนี้ที่ลาดด้วยน้ำพะโล้แล้วก็เหยาะด้วยซอสพริก

จริงนะเห็นบอกว่ามีที่มาที่ไปมันคือยังไงฮะ
มันมีจุดเริ่มต้นแบบนี้มันเป็นความบังเอิญจริงมีลูกค้าคนหนึ่งอยากกินข้าวหมูกรอบแต่ทีเนี้ย

โต๊ะหนึ่งสั่งโต๊ะอื่นเห็นเลยสั่งตาม

ที่นี่ที่เดียวไม่เคยเห็นที่ไหนทำแบบนี้
ทานไปอร่อยทุกเมนูอร่อยทุกจาน

ห้าสิบบาททุกเมนูจะก๋วยจั๊บกระเพาะปลา ข้าวหมูกรอบก็ห้าสิบบาทหมด ข้าว ห้าสิบบาทมีหมูกรอบ
ถามว่าใส่อะไรลงไปถึงอร่อยก็ใส่ใจไงใส่ใจครับผม
ถึงทำให้อาหารมันอร่อยแล้วก็ได้ใจลูกค้าไปเต็ม
และสำหรับการเดินทางมาร้านก๋วยจับตักหมอไม่ยากเลยนะครับ
จากวัดหลวงพ่อโสธรขับรถวิ่งมาตามถนนเทพคุณากรอีกแปดร้อยเมตร
แล้วเลี้ยวซ้ายวิ่งมาตามทางถนนอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ก็จะเจอกับร้านก๋วยจับตักหมอ
ตั้งตระงานอยู่ที่เชิงเขาง้อไม้ใกล้ๆกับเขาหัวซาน

เนี่ยมากินที่เนี่ยพิเศษหมด สุดยอดครับผม
แน่นอนนะครับตามธรรมเนียมของตลอดกินของเรา
มาถึงที่ร้านนี้แล้วแล้วกินแล้วอร่อยถูกใจ

ให้กับเฮียหมักเอาไว้เป็นที่ระลึกนะจ๊ะ
ให้เลยครับ
สัปดาห์หน้านะครับผมและรถคู่ใจของผม
อร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์
จะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินที่ไหน

และในวันนี้ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องขอบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก
ร่อยอร่อยจริงหมูกรอบเขาอร่อยมาก

อุบาทมาก

อร่อยอะรู้ว่าอร่อย
แต่กินให้มันดูเท่ดูแบบ
ดูเหมือนรายการอาหารที่เขาไปกินกัน

ใบตองบางทีโกหกพี่บ้างก็ได้